แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับที่จะตัดสินโชคชะตาอนาคตครอบครัวของน้องเมจิจากจังหวัดนครราชสีมาว่าจะสามารถพิชิตเงินหนึ่งล้านบาทกลับไปต่อลมหายใจต่อชีวิตให้ครอบครัวได้หรือไม่นะครับ ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
แต่ก่อนที่เราจะเฉลยถามความมั่นใจหน่อยว่าเรามั่นใจมากแค่ไหน
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์

เดี๋ยวถ้าถามถึงคนเล็กเหลือสิบเปอร์เซ็นต์แน่
เพราะฉะนั้นมาลุ้นกันดีกว่าครับว่าเขาจะโชคดีหรือไม่ในวันนี้นะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

เวลาซักผ้าหนูเป็นคนล้างน้ำเปล่า
บิดผ้าแล้วให้ช้างกับชี้มาคอยตาก

ตัวเลือกใดไม่ใช่คำศัพท์ภาษาอังกฤษของสัตว์ที่อยู่ในภาพ
น้องต้นกล้าเลือกตอบตัวเลือกที่สี่

ตอนนี้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท

ผมจะเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

ที่บ้านเลยไม่มีหัวหน้าครอบครัว

โจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ

ภายในเวลาสามนาที
ไปช่วยน้องติดไปช่วยน้องติดเร็ว เร็ว เร็ว น้องเมจิทำได้หรือไม่ได้ครับ
เป็นหกขวดยังไหวเลยนะ เอาไหมเอาใหม่ไหม เขาช่วยกันแบบโอ้โหช่วยกันสุดตัวเลยน่ารักมากครอบครัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นทำไปได้แล้วนะ

น้องเมจิรับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท เอาละครึ่งทางแรกผ่านไปแล้วนะครับถ้า

จากหนึ่งหมื่นจะพุ่งขึ้นไปหนึ่งแสน
ทีแล้วเราจะได้มีโอกาสลุ้นเงินล้านทันที
ในวันนี้นะครับผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องโรงเรียนบ้านหนองลังกาครับ ส่วนชั้น

หน้าที่ล้างจานถูบ้านแล้วก็ตากผ้า ตอนตากผ้าหนูก็สลัดน้ำเยอะๆใส่ที่สนุกมาก และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ ในห้อง
เรียนชั้นปหนึ่งของเรามีนักเรียน

ครูประจำชั้นที่ให้ข้อมูลกับทางรายการเรามานะครับสรุปกันก่อน
โอกาสในการลุ้นเงินล้านในวันนี้นะครับ
แต่ยังมีโอกาสลุ้นเงินแสนมาเอาใจช่วยครอบครัว
ของน้องเมย์จากจังหวัดนครราชศรีมานะครับคุณผู้ชมจากข้อสุดท้าย
ที่ผมจะเลือกเฉลยนั่นก็คือเรื่อง บ้านของเราครับ ช่วงที่ว่าหนูทำงานอยู่ที่นู่นคือลูกทั้งหกคนคือเขาอยู่ดูแลกันเองค่ะตอนกลางคืนนะคะเป็นห่วงเด็กๆมากค่ะ

เพราะว่าตัวเก้าอี้เขาเป็นสีเหลืองอยู่แล้วค่ะ
พื้นเขาเป็นสีเหลืองอยู่แล้วรองเท้าคงไม่ใช่สีเหลือง
พลอยเลือกตอบตัวเลือกที่สองสีเขียว

ผิด ผิดค่ะ
และสีที่แม่วิเคราะห์ตัดออกไปนั่นแหละ ด่านไงเห็นไหม มันสีเข้ากับโต๊ะเลย
สีเหลืองครับ พึ่งตัวที่วงกลมเอาไว้นั่นแหละครับ
ก็คือใส่รองเท้าสีเหลืองนะครับแม่พลอย จ้ะ
เพราะฉะนั้นสรุปคะแนนกันก่อนนะครับตอนนี้ครอบครัวของน้องเมจิ
จังหวัดนครราชศรีมาทำไปได้สองข้อ วันนี้รับเงินกลับไปบ้านหนึ่งหมื่นบาท
เอางี้ถามแม่พลอยดีกว่าว่าเงินหนึ่งหมื่นบาทตอนนี้
มีค่าสำหรับครอบครัวเราขนาดไหนครับ มีค่ามากค่ะ
เพราะว่ากว่าจะหาได้นี่ก็คง สามถึงสี่ เดือนนะคะ
แต่เอาจริงแล้วก็คงหาไม่ได้ค่ะเพราะมันเป็นเงินก้อนที่ใหญ่ที่สุด
ในตอนนี้ ใช่ค่ะ ถ้าพ่อเขาอยู่ก็คงเป็นแค่เดือนเดียวของเขา
หนึ่งหมื่นบาทเนี้ยจะนำไปต่อชีวิตส่วนไหนก่อน ก็จะลงทุนทำชาไข่มุก
แล้วก็จะเอาไว้ให้ค่ารถน้องไปโรงเรียนค่ะ ส่วนหนึ่ง
ยังไงก็ต้องให้ลูกได้เรียนค่ะ แล้วคนที่ตกอยู่ในสภาวะเดียวกับพลอย
ไม่ใช่ครอบครัวพลอยครอบครัวเดียวนะ มีอีกหลายครอบครัว
พลอยอยากให้กำลังใจอะไรกับครอบครัวที่กำลังเผชิญกับวิกฤตในตอนนี้
ก็อยากจะฝากไปถึงครอบครัวทางบ้านนะคะที่ประสบวิกฤตตอนนี้ก็คือ
อยากให้สู้ๆค่ะห้ามท้อแล้วเราก็จะผ่านจุดนี้ไปได้ค่ะ
วันนี้ขอบคุณครอบครัวของน้องเมจิมากนะครับที่มาร่วมรายการในวันนี้
ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตนะครับขอบพระคุณมากครับ
แล้ววันนี้นะลูกเห็นในความดีของหนูทีมงานของเราอะ
เห็นมาสภาพบ้านจริงนะครับคุณผู้ชมก็เลยอยากได้กระทะไฟฟ้าใหม่
มันจะได้ไม่ชอตเนอะอันตรายอันตรายจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงทำงานอะ
นี่ครับทีมงานของเรามอบกระทะไฟฟ้าให้น้องกลับไปใช้ที่บ้าน
สวยไหม สวยค่ะ แบบนี้ใช่ไหมที่อยากได้อะลูก ค่ะ
ไปใช้นะลูกนะใช้ได้นะลูกนะ
ไม่ต้องไปถอดปลั๊กเสียบปลั๊กแล้วแต่ถ้าเกิดว่าจะกันเอาไว้ก็ดี
ก็คือปูผ้าซะก่อนจะใช้นะลูกนะต้องรอบครอบนะครับ
อะรับไปลูกไปใช้กันที่บ้าน
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้นเพียงส่งเรื่องราวของคุณมาที่ เฟซบุ๊ค เกมต่อชีวิต
พบกับผมและโจทย์สี่ข้อเพื่อพิชิตเงินหนึ่งล้านบาท
ไปต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาหนึ่งทุ่มตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
วันนี้เกมต่อชีวิตหมดเวลาลงแล้วครับผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ให้หนูโฆษณาว่าชานมไข่มุกหนูชื่ออะไรบอกสิ
ชานม เย็น นาคินค่ะ ทำอร่อย ขวดละสิบบาท
แล้วเพื่อนสนิทหนูมีกี่คนลูก

คนแน่ สมัยลุงเรียนนะลูกไม่มีใครคบลุงเลย
จะมาหาย่าเวียนเขาบอกว่าย่าเวียนเนี่ยหลังจากออกรายการเราแล้วเนี่ยนะครับ
ชีวิตความเป็นอยู่ของย่าและครอบครัวเนี่ยดีขึ้น
เพราะฉะนั้นเรามาตามดูชีวิตของย่าเวียนกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ

เดี๋ยว ไปดูว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเดินได้คล่องปรืออย่างงี้
ออกรายการมาก็มีเงินรักษาตัวครับอยู่พักหนึ่งเดือนเนี่ยเท้าหายหมดเลยครับ